Calling อยู่จ้ะเออไม่ได้ไปกับเราสามคนอย่างเดียวนะสามศิลปินลูกทุ่งเขารอ
อยู่ค่ะพี่จอมขวัญกรยาพี่เด่นชัยสายสุพรรณแล้วก็พี่
ดำรงวงทองไหว้พระขอพรกันที่วัดรางหมันคุณผู้ชมนี่
เมื่อวานนี้ค่ะที่วัดรางหมันนะคะเขามีงานบุญใหญ่มากนะกับงานกระถิ่นสามัคคีค่ะ
วัดสวยมากคุณดูและจัดขึ้นทุกปีค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหามาร่วมงานกันเยอะเลยทีเดียว
ปีนี้คุณฟังดีนะยอดกระถิ่นสูงกว่าสิบหกล้านบาท

ดอกจันทร์ไว้เลยนะอันนี้ยอดยังไม่นิ่งมันยังไปต่อเรื่อย
โดยเงินบริจาคนี้ค่ะเขาจะนำไปบูรณะสร้างตามจุดต่างของทางวัดที่ยังขาดตกบกพร่องกันอยู่คุณผู้ชม
แต่ศิลปะของวัดนี้สวยจริงนะแล้วต้องบอกว่าพิเศษสุดคือ
เราได้สามศิลปินลูกทุ่งดังเนาะพาน้องรถเบ้นไปไปทำบุญกับพระที่วัดแห่งนี้คุณผู้ชม
เริ่มต้นก่อนเลยไหว้พระที่วิหารอายุยืนนี่สาธุเด้อ
อยากได้อะไรก็อธิษฐานเอา
ดีนะให้น้องรถเบ้นเรานั่งไกลสุดเพราะถ้านั่งหัวแถวคือมองไม่เห็นศิลปินค่ะ

เสร็จแล้วก็ทำการปิดทองกับองค์พระต่างเขาว่ากันว่าอะไรรู้ไหมคุณเคล็ดลับนี่เห็นไหม

แปะไว้ที่ปากเลยแปะทองที่ปากองค์พระตามความเชื่อเขาบอกว่าปากเราจะมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ
จากนั้นไปกันต่อค่ะจุดที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญคุณผู้ชม
เพราะว่าตรงนี้ใครที่มาวัดรังหมันนะต้องแวะมานะไหว้ขอพรกับองค์ท้าเวชสุวรรณคุณผู้ชม
นี่พี่เด่นชัยในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ของวัดนี้อยู่มานานรู้ทุกจุดนำทีมไหว้ท่านเลยค่ะ
ว่าแต่จะนำโชคได้เลขอะไรมาบ้างไปส่องกันเลยจ้า
นี่เป็นไง เออสอง หกแปด เออนะคะเลขมันอาจจะไม่ชัดมากแต่ว่าเราส่องมาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมขานะฮะ เออ สองหกอ๋อ
พี่เด่นชัยเนี่ยได้เลขหกพี่ดำรงได้เลขแปดพี่จอมขวัญได้เลขสองนะคะก็เรียงกันไปแล้วกัน
และยังไม่หมดแค่นี้คุณผู้ชมค่ะเรามีเลขทูบที่จุดไปก่อนหน้านี้ด้วยนี่นี่เลขทูบชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วคุณ
โอ้โ ฮ เต็ม ๆนี่เก้า สอง ตัว ค่ะ อืม นี่ ห้า เอ้ยอะไรนะเก้าห้าเก้าเก้าห้าเก้าเออนะ อะไรใดก็แล้วแต่เอาโชคมาฝากกันแล้วก็ไป ฟังเสียงพี่ๆเขาหน่อยจ้า
เป็นส่วนที่เป็นไฮไลท์ของวัดรางหมันนะครับ

ใครไปใครมาก็จะต้องมากราบไหว้ตรงนี้ก่อน
แล้วก็เดี๋ยวไปที่ วิหารอายุยืน
ของผมก็สุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรง
เขาเรียกว่าคนสุขภาพดีอะไรมันก็ดีหมด
อ่าที่ตามมาพอมีแรงมีทำมาหากินได้
เงินก็มาความสุขตามมาอีก
เหมือนกันขอให้แข็งแรงเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย

จะว่าไปแล้วจอมขวัญก็คงต้องขอให้แข็งแรง
นะคะเพราะว่าตอนนี้เริ่มปวดหลัง ก็ขอให้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆนะก็แหมยังพิธีกรเขาก็ยังเป็นดวง
ใจของพวกเราเลยเนาะ อืม พี่แจ๊ก กะลีนพี่พลอย พี่ขวัญพี่เชอรี่ นะก็ น่ะน่ะ น่ารักน้องน่ารักค่ะ ค่ะ
ยังเป็นดวงใจของพวกเราชาวลูกทุ่งนี่แหละ
ครับทุกๆคนผมเชื่อว่าอย่างนั้น โอ้โห ขอบคุณมากเลย ขอบคุณพี่เด่นชัยพี่จอมขวัญแล้วก็พี่ดำรงวงทองด้วยนะคะสองหกแปด โอ้ น่ารักจังเลยอะ

ใช่แล้ววันก่อนเลขทะเบียนรถที่น้องเบลล่านั่งไปร่วมงานทอดกระถิ่นที่จังหวัดสุพรรณบุรี

หรือสองแปดเก้าเห็นไหม เลขหกกับเลขเก้าก็เลขเดียวกันหรือเปล่า วนกันอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้สองหกแปดก็มีสองกับแปดเหมือนกัน
ใช่ไง เอาละก็ว่าจะไม่คิดลึกแต่เมื่อตัวเลขมันมาให้คิด
เชื่อมโยงกันได้แล้วสองแปดเนี่ยมาแทบทุกข่าวเลยอะ
ใดๆคือก็ขอขอบคุณนะคะพี่ๆทั้งสามคนด้วยนะคะที่พา